ต้องไปเตือนกันหน่อยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ทำงานเป็นคนงานต่าง
ดูสภาพแวดล้อมซิว่ามันเหมาะสมในการทำงานหรือเปล่า
คนงานก่อสร้างเขากำลังขับรถแบ็คโฮลในการขุดดินเตรียมดินต่าง
แต่ว่ามันเกิดดินใต้รถเนี่ยมันยุบรถเนี่ยมันล้มทับจนคนงานเสียชีวิตเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ
ไปดูเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
ด้านความปลอดภัยและรักษาความปลอดภัย
พร้อมอุปกรณ์การฝึกอบรมประกอบอาคารท้ายซอยเทศบาลบางปู

ไปพบรถแบ็คโฮลพลิกตะแคงอยู่พาดอยู่กับแบบเหล็กหลอกคาน
ข้อต่อแขนแบ็คโฮทับร่างของนายสไลสรวยอายุ สี่สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นคนงานก่อสร้างชาวกัมพูชา
เสียชีวิตคาที่นะครับกู้ภัยก็นำศพส่งชนสูตรที่สถาบันนิติเวศ

ขณะที่คนงาน สี่ถึงห้า คนกำลังช่วยกันนำปูนจากถังปูนขนาดใหญ่
ที่รถแบ็คโฮลยกมาข้ามเหล็กเสา
ข้าม โครงเหล็กเสามาเทปูน ลง ในแบบเนี่ยนะครับนเหรอ เขา ชื่ออะไร
รถแบ็คโฮเสียหลักล้มไปทับร่างของนายสไลสรวยซึ่งวิ่งหนีไม่ทันนะครับ
ดินใต้รถมันอาจจะอ่อนเกินไป
ตอนนี้จะมีการติดตามคนขับรถแบ็คโฮมาดำเนินคดี
ต้องมีการไปเรียกมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดี
เนื่องจากว่าก็เป็นการประมาท
ทำให้มีเหตุการณ์ทำให้มีผู้เสียชีวิตแบบนี้นะครับ